ต่อเนื่องเลยนะคะเรื่องของความเชื่อโชคลาภเราพากันไปค่ะ
คุณผู้ชมไปหลายที่เลยนะคะไปที่แรกจังหวัดปราจีนบุรีก่อน
ที่นั่นเขาทำอะไรล่ะจำอาจารย์เริงได้ไหม
นี่ไงไปที่ศาลค่ะศาลปู่ขุนเดชขุนจันทร์นะคะ
ที่บริเวณต้นโพเฮียนบ้านโคกสว่างอำเภอกบินบุรี
จังหวัดปราจีนบุรีค่ะไปขอโชคลาภนะคะ
โดยมีอาจารย์เริงร่างทรงในหมู่บ้านโคกสว่างมาทำพิธีขอเลขเด็ด
งวดกลางเดือนนี้หลังจากที่งวดที่ผ่านมาชาวบ้าน
ถูกรางวัลกันทั่วก็จำเลขได้ไหมที่อาจารย์เริงให้ครั้งก่อน
ใช่แล้วมันมีการถ่ายภาพแล้วติดรูปเสือใช่ไหม ใช่
นั่นแหละนั่นแหละก็ได้ก็โดนกันไปนะคะ
พอทำพิธีครั้งนี้เสร็จปุ๊บชาวบ้านก็ช่วยกัน
เพ่งดูน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์แล้วก็ตีเป็นตัวเลขต่างนะคะนี่
กันไปค่ะตีไปค่ะ แล้วก็มีการไปจุดประทัดถูกไหม
พอจุดประทัดเสร็จปุ๊บ ปลายหางประทัดมีประโยชน์ค่ะนะคะ
เอามาส่องแบบนี้นะคะแล้วเลขชัดมากคือศูนย์ห้าเจ็ดกับสี่ศูนย์นะคะ
ชาวบ้านบอกว่าตาดีมากยังเห็นเต่าเดินมาบริเวณศาลด้วย
ก็เลยเชื่อว่าเต่ามาให้โชคให้ลาบแถมเจ้าเต่าตัวนี้ยังเดินต้วมเตี้ยมเตี้ยมเตี้ยมไปที่รถจักรยานยนต์ของพระอาจารย์เริงอีกด้วย

ชาวบ้านก็เลยไม่พลาดที่จะไปส่องทะเบียนรถเพื่อนำไปเสี่ยงโชคกันในงวดต่อไปเห็นไหม
ช่างเดินไปเนอะ เออ

เอาไปต่อที่วัดป่าพรมยานอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเศร้าครับ
บรรยากาศก็คึกคักไม่แพ้ที่อื่นนะฮะ

นอกจากไปทำบุญขอพรแล้วก็ไปขอโชคลาภจากรูปปั้นไอ้ไข่
เด็กวัดป่าแล้วก็รูปแกะสลักไม้แม่นามรีผล
คุณประเทืองเป็นชาวบ้านในพื้นที่นำเครื่องเส้นไหว้ไปแก้บนไอ้ไข่
แล้วก็แม่นาริผลด้วยพร้อมจุดประทัดต้องหนึ่งแสนนัดทีเดียว
บอกว่าเคยมาขอพรหลายครั้งมากเลยแล้วก็สำเร็จสมปรารถนาทุกครั้งไป
จนกระทั่งงวดที่ผ่านมาได้รับทรัพย์รับโชคแบบเป็นแสนแสน
ก็เลยมาจุดประทัดแสนนัดเพื่อเป็นการแก้บนนี่
วนขนาดนี้กว่าจะรอบจุดกันไปนะฮะ
แล้วก็เอาเลขปลายประทัดไปเสี่ยงโชคกันต่อไปนะครับ ครับ
ไปกันอีกสักที่ฮะบริเวณวัดโบสถ์ราชศรัทธาอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองครับ
มีกลุ่มชาวบ้านนะครับไปไหว้ขอโชคลาภต้นยางนาขนาดใหญ่อายุกว่าร้อยปี
อยู่ใกล้กับต้นตะเคียนคู่อายุกว่าร้อยปีเหมือนกัน
ชาวบ้านตั้งสารไม้รูปบ้านทรงไทยเพื่อให้เป็นที่สิงสถิตของเจ้าแม่ยางนานะครับ
แล้วก็แม่ตะเคียนทองด้วยนางสาวน้ำเพชรวงอ่อนอายุสามสิบเอ็ดปีนะครับ

ถูกกันแทบจะทั้งหมู่บ้านนะครับวันนี้ก็เลยมาแก้บนกัน

เดี๋ยวจะเอาไปเสี่ยงดวงกันตามความเชื่ออีกสักครั้งนะฮะ